เขาบอกว่าเป็นฤดูกาลเป็นเทศกาลจริง

เรื่องของเรื่องจะพาไปดูฤดูของการล่าปลาบึก
ใหญ่โตเลยนะ

ล่าได้ไม่เกินห้าสิบตัว

ระยะเวลาก็คือสองเดือน ให้แค่สองเดือนเท่านั้นครับ
กำหนดระยะเวลานะครับไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้านั่นแหละ
แต่กระซิบกระซาบบอกกันแบบนี้
ไม่ทันหรอก ไม่ถึงวันที่สิบห้ามกราปีหน้าหรอก
หมดแล้ว เออ เต็มแล้วโควต้าเต็ม หมดโควต้า นี่ครับ ใช่ไหมคือเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นั่นคือข้อมูลของวันนั้นก่อนนะพรานบึกเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
เขาได้จับปลาบึกได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบตัวแล้วนะ ถ้านับวันที่สิบเจ็ดนะ
แล้ววันนี้ วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วคุณคิดดูแล้วกันจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่

ตัวใหญ่ที่สุดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลกรัม
ตัวเล็กที่สุดก็ประมาณสักห้าสิบกิโลกรัม
ตัวเล็กสุดนี่ห้าสิบเองอะ

ใกล้เคียงกับคนตัวเล็กคนนึงแล้วนะ

คือถ้าจับขึ้นมาแล้วปลาหมึกมันตาย

มารับซื้อในกิโลกรัมละร้อยบาท

มารับซื้อกิโลกรัมละ๑๕๐บาท

เขากำหนดให้ผู้ที่จับปลาบึกหนึ่งตัว
ต้องปล่อยลูกปลาบึกลงคืน
ไปยังเขื่อนแก่งกระจานเนี่ย

เป็นการปรับระบบนิเวศ

นอกเทศกาลล่าปลาบึกเด็ดขาด

สร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมให้มีการล่าปลา

จับมากไปโอ้ยยังไงล่ะ

แล้วกลายเป็นว่าระบบนิเวศมันเสีย

ก็คือเขาจะมีช่วงเทศกาลว่าช่วงไหนจับได้
หรือไม่ได้ยังไงนะคะก็ให้